ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องสงสัยกับก๋วยเตี๋ยวนะคะไปสงสัยกับราคาสินค้าวันนี้กันดีกว่าค่ะไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะอ่าไม่ต้องสงสัยเพราะวันนี้ทุกอย่างคงที่หมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะมาดูราคาของปลากันบ้างนะคะปลานิลวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมปลาทูนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อเข่งนะคะปลาสลิดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมและปลาช่อนเลี้ยงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะราคาอาจจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนะคุณผู้ชม